คุณผู้ชมครับราชตรีนามัยสมาคมหรือว่าสนามม้านางเลิ้ง
ไม่ได้เป็นเพียงแค่สนามแข่งขันม้าหรือว่าสถานที่พบปะสังสรรค์เท่านั้นนะครับ
แต่ว่าที่นี่ยังมีชาวชุมชนมีคนงานอีกหลายชีวิต
อาศัยแล้วก็ทำงานที่นี่มาตั้งแต่เกิด
ว่าทุกคนจะพร้อมในการส่งคืนพื้นที่ส่งมอบพื้นที่ให้กับสำนักงานทรัพย์สินนะครับ
แต่หลายคนก็อดใจหายไม่ได้พร้อมกับสะท้อนมุมมองออกมาว่า
ผู้ที่เข้ามาบริหารงานสนามม้านางเลิ้งล้วนแต่เข้ามากรอบโกย
ทำให้สนามม้าแห่งนี้กลายเป็นเพียงแค่แหล่งการเล่นพนันที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น
แต่ขาดซึ่งการบริหารจัดการที่ดี เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
ราชตรีนามัยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือสนามม้านางเลิ้ง
เปรียบเสมือนบ้านหลังใหญ่ของชุมชนชาวอีเลิ้งในอดีต
เพราะไม่เพียงชาวอาชาม้าแข่ง แต่ยังมีชาวชุมชนพ่อค้าแม่ขาย
ผูกพันกันเป็นเส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงทุกชีวิต
กว่า หนึ่งร้อย ปีสนามม้านางเลิ้งไม่เคยขาดขุนศึกที่หมุนเวียนเข้ามาบริหารเปลี่ยนผันตามกาลเวลา
ส่วนทางกับสภาพของสนามม้าที่นับวันกลับสุดโทรมไร้การพัฒนา
คนที่เข้ามาบริหารองค์กรมันต้องสร้างให้องค์กรเจริญ
มันต้องทำให้องค์กรที่องค์กรแย่ลง
คือผมมองแล้วว่าถ้าคุณอยู่ในองค์กรคุณทำให้องค์กรดีใครก็ต้องชมคุณ
ชาวชุมชนนางเลิ้งบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวียอมรับใจหายและเสียดาย
ที่สนามม้านางเลิ้งกำลังจะกลายเป็นเพียงประวัติศาสตร์ที่ถูกเล่าขานเป็นตำนาน
หากย้อนไปข้อนชีวิตของเขา สถานที่แห่งนี้มีผู้คนมากหน้าหลายตา
สลับสับเปลี่ยนกันเข้ามาแต่ส่วนมากก็เป็นนักพนันหน้าเดิม
หลังจากที่รัฐบาลออกกฎหมายห้ามเยาวชนอายุไม่ถึง สิบแปด ปีเข้าไปในสนามแข่งขันม้า
ทำให้คนอาชาหน้าใหม่ไม่เกิดขึ้น
จากที่มีคนพลุกพร่านเริ่มจางหาย จนกลายเป็นทิ้งร้างแม้จะมีการแข่งม้าก็ตาม
มันใจหายแน่นอนเพราะเราอย่างผมร้านค้าขายเรามีผลประโยชน์อยู่
แต่พอไม่มีนี่มันวาเวทั้งนั้นแถวนี้บ่นทุกคน
คนเล่นม้าไง ทานอาหารกันก็เข้าไปเล่นม้า สมัยนี้วัยรุ่นมันไม่เล่นม้าแล้ว มีแต่คนอายุมากๆเล่น การบริหารราชตรีนามัยสมาคมจากอดีตจนถึงปัจจุบันขาดทุนอย่างต่อเนื่อง
แม้ผู้บริหารจะระบุว่าภาษีการพ
ส่วนแบ่งรายได้และค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น
ไม่เพียงพอต่อการบริหารจัดการ
จนทำให้มีภาระหนี้สินสะสมมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท
สถานการณ์เปลี่ยนไปแต่หนี้สินยังคงอยู่

ประธานที่ปรึกษาราชตรีนามัยสมาคม
เชื่อว่าสมาคมนี้คงเดินต่อไปไม่ได้
รับเป็นห่วงพนักงานกว่า สองร้อย คน

แต่ในความเห็นส่วนตัวผมนะครับ
ก็คงไปไหนไม่รอด
เพราะหนึ่งเราไม่มีเงินนะครับ
ไม่มีเงินที่จะไปซื้อที่หาที่ที่จะ
แล้วนอกจากไม่มีเงินไปซื้อที่หาที่แล้ว

ไปก็ต้องมีอัศจรรย์อย่างนี้ครับ
ล้านสร้างได้ไหมจะเอาใหญ่ขนาดนี้ไหม

แทร็กสำหรับม้าวิ่ง
สนามทรายสำหรับม้าซ้อม

ขุมทองของเหล่าอดีตนายทหาร

ไว้ให้คนรุ่นหลังเก็บเอามาเล่าขานเท่านั้น
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน